ผู้ชมครับวันนี้ลูกสาวของผู้ที่เสียชีวิตแล้วก็เป็นพี่สาวด้วยนะ
จากเหตุการณ์ที่ผู้ชายคนหนึ่งบุกเข้าไปยิงเขาถึงที่บ้านนะครับ
ซึ่งเขาก็ได้ออกมาบอกนะฮะว่า
มันจะเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นระหว่างพ่อกับญาติคนหนึ่งหรือเปล่า
แต่ภาพภาพนี้คือผู้ต้องหาที่ชื่อในเผือกนะ
เขาไปเจอครอบครัวนี้ที่ร้านอาหาร แล้วก็เนี่ยพอเขากลับมาที่บ้านกันก็ตามมา
แล้วยิงใส่ลูกชายอายุสิบหกปีเขาพยายามถ่ายคลิป
ตอนที่บุกมาที่บ้านอยู่ดีควักปืนมายิงใส่เลย

ในเผือกอ้างว่าทะเลาะกันก่อนมีการชกต่อยกันก่อนที่หน้าบ้านกับพ่อ
ฝ่ายคนที่เขาเป็นพ่อที่เขาเป็นคนรู้จักกับในเผือกก็พยายามร้องขอชีวิต
สุดท้ายลูกชายกับภรรยาถูกยิงเสียชีวิต
ตัวของนายอนุชาคนที่เป็นพ่อก็บาดเจ็บ
เพื่อนบ้านผู้หญิงโดนไปอีกคนนึงโดนกระสุนปืนไปด้วย
เผือกก็พูดพูดลักษณะเหมือนกับเอ่ยชื่อถึงใครสักคนหนึ่งด้วยนะ
ใช่ค่ะทางฝั่งคนเจ็บเขาเลยเอาคลิปนี้มาให้ทีมข่าวดูไง
ว่าไม่ได้มีเรื่องอะไรกันหน้าบ้านอะเผือกมาถึงหน้าบ้านยิงเลย
วันนี้นะฮะทางญาติญาติของฝ่ายของคนเจ็บคนเสียชีวิตเนี่ย
เขาออกมาตั้งข้อสังเกตทางคดีอยู่นะ
แต่ว่าเนี่ยฮะ ลองฟังคลิปอีกสักทีหนึ่งก่อนกันแล้วกันนะครับทุกผู้ชมครับ
ว่าในเผือกตอนนั้นเนี่ยเขาพูดถึงใครอะไรยังไงบ้าง
ผมรักพี่เผือกนะพี่เผือกทำผม นะ เอาลองดูไหม กูบอกกูไม่ทำใคร
แล้วพี่เรือพอแล้ว ถ้ามันไม่ฟังขวดมากูไม่ยิง กูยิงให้คนละนัด อนุชาขอโทษ มีปกติที่ไม่ทำใครหรอกทำไมปีเข้ามาพร้อมกัน
ก็วันนี้นะครับ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ทำให้ ลูกชายของบ้าน

คนถ่ายคลิปถูกยิงเสียชีวิตพร้อมกับแม่ชื่อนางอำพรเนี่ย
ส่วนนายอนุชาที่เป็นพ่อกับเพื่อนบ้านที่ชื่อนางพัชรีถูกยิงบาดเจ็บเนี่ยนะ
วันนี้นะครับมีพิธีศพของนายชาคริสนะที่วัดแห่งหนึ่งในพื้นที่ที่ราชบุรีนะครับ
ซึ่งพี่สาวนะพี่สาวเนี่ยก็บอกว่ายังกังวลเรื่องความปลอดภัยนะฮะ
คือเธอเป็นพี่สาวของนายชาคริสแล้วก็เป็นลูกของคุณแม่ที่เสียชีวิต
คุณพ่อที่บาดเจ็บอีกเธอบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นสาเหตุอาจมาจากความขัดแย้งที่พ่อคือนายอนุชาเนี่ย
มีความขัดแย้งเรื่องธุรกิจกับญาติคนหนึ่ง จนเคยถูกลูกน้องของญาติมายิงขู่เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
ซึ่งวันเกิดเหตุที่ในเผือกหรือว่านายพรโรธสรุปราชวัยห้าสิบเจ็ดปีเนี่ย
มายิงที่บ้านเนี่ยคือซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์ ของลูกน้องของญาติ
ที่เคยมายิงขู่เมื่อกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ที่วงแดงแดงเนี่ย
คนนี้คือลูกน้องของญาติเคยมายิงขู่พ่อมาก่อนแล้วเมื่อเดือนกุมภาพันธ์
วันที่เกิดเหตุที่ในเผือกมายิงเนี่ยนายคนนี้ขี่จักรยานยนต์มาให้
หลังก่อเหตุก็ในเผือกก็ถูกดำเนินคดีอะไรไปเรียบร้อยแล้ว
แต่นายคนนี้ขี่จักรยานยนต์หลบหนีหนีหายไปซึ่งตอนนี้เนี่ยยังไม่ถูกตำรวจเรียกตัวไปสอบสวนเลย
ครอบครัวเธอก็เลยบอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปพบตำรวจจะไปบอกตำรวจเรื่องนี้
ส่วนนายอนุชาตอนนี้อาการปลอดภัยแล้วนะครับนะแต่ว่าก็ยังต้องเฝ้าระวังอาการอยู่นะฮะ
ยังสาหัสอยู่ยังไม่พ้นขีดอันตรายนะครับ อ่าแล้วก็มีเหตุการณ์เหมือนกับว่าวิญญาณของแม่กับน้องชายที่เสียชีวิตเนี่ย
สื่อสารกับคนในครอบครัวด้วยอันนี้ทาง พี่สาวของผู้ตายแล้วก็เป็นลูกของผู้ตายเนี่ยเล่าให้ฟัง
คือว่าคนที่อยู่เฝ้าพ่อนะคะหนูโทรไปถามอาการพ่อเมื่อเช้าของวันนี้ว่าพ่อเป็นไงบ้างดีขึ้นไหมอะไรอย่างเงี้ย
เขาก็บอกว่าพ่อเนี่ยพูดไม่ได้นะเพราะว่ายังใส่ท่ออยู่แต่เขาเขียนตรงมือเขาหยิบเขาจับมือแล้วก็เขียนว่า พรตายแล้ว
ก็คือแม่พรนะคะตายแล้วซึ่งคือไม่มีใครพูดบอกนะคะเขาก็เลยถามว่าเอ้ารู้ได้ยังไง
ใครพูดใครบอกเขาบอกเขาก็ทำมือแบบว่าเหมือนเขาฝันอะไรอย่างนี้ค่ะ
คือน้องอะหนูคิดว่าน้องยังอยู่กับพวกหนูตลอดเวลา ตอนแบบเราเปิดห้องไปอย่างเงี้ยแล้วแล้วก็เรากำลังให้ดูว่าห้องอะเออเป็นยังไงอย่างเงี้ย
แล้วเขาก็พูดขึ้นมาว่าแบบเอาแล้วใครอยู่ในห้องอะเอาใครอะ อย่างเงี้ยทั้งที่ว่าในห้องมันไม่มีใครแล้วก็แย้งว่าไม่ใช่อย่างเงี้ย
เขาชอบมาเล่นแต่พอหลังจากกวดเสร็จมันก็รู้สึกเบาขึ้นอะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วน้องอะตายตามไม่หลับฟันเขาคือกัดแบบเหมือนเขาเขาทวงความยุติธรรมของเขา
แล้วเขารู้สึกว่า ผู้ร้ายตัวจริงยังไม่ได้ถูกจับ
อืมนี่ฮะเธอก็เลยเชื่อว่ามันต้องมีคนอยู่เบื้องหลัง
แล้วคนที่ขี่จักรยานยนต์แล้วก็พาในเผือกมายิง น้องกับแม่จนเสียชีวิตพ่อเธอบาดเจ็บสาหัสเนี่ย

มีเบื้องลึกเบื้องหลังอะไรหรือเปล่านะครับ
ดำเนินคดีเรียบร้อยแล้วฆ่าผู้อื่นโดยไตรรองไว้ก่อน

วันนี้มีญาติมาขอประกันตัวที่สพเมืองรัชบุรีนะฮะ
แต่ตำรวจไม่ให้ประกันตัวในชั้นสอบสวน
เนื่องจากเป็นคดีอุชกันสะเทือนขวัญ
แล้วก็คุมตัวไปส่งฝากขังที่ศาลแล้ว